เกี่ยวกับความเชื่อที่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวิญญาณมาแฝงร่าง
มันเกิดขึ้นกับสองสาวเรารวบรวมเอาไว้ไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการถูกแฝงร่างของสาวสองคนนี้
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
เริ่มกันที่เหตุการณ์สุดแปลกในงานศพเมื่อนางรำหน้าศพถูกกุมารเข้ามาแฝงร่างพร้อมร้องขอส่วนบุญอยากให้คนทำบุญไปให้

อยากกินอะไรไหม ทำบุญให้หน่อย ทำบุญ
นั่งลูกให้แม่นั่งให้แม่

คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในแอปพลิเคชัน ติ๊กต๊อก
ไม่เป็นตัวเองตัวสั่นเสียงเปลี่ยน
ทำให้ชาวบ้านพากันเชื่อว่านางรำคนนี้ถูกกุมารเข้ามาแฝงร่าง
จึงถามว่าอยากจะสื่อสารอะไรต้องการอะไรหรือไม่
กุมารที่อยู่ในร่างนางรำบอกว่าช่วยทำบุญให้หน่อย
เมื่อถามว่าชื่ออะไรจะได้อุทิศส่วนกุศลให้ทุกคน
กุมารบอกว่าชื่อน้องลูกแก้วแม่ไม่รักช่วยบอกแม่ให้ทำบุญให้หน่อย
ชาวบ้านเลยบอกว่าจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะ
แต่ไหนก็มาแล้วขอเลขเลยแล้วกัน
กุมารก็ชี้ไปที่กระถางทูบที่ตั้งอยู่หน้ารูปปั้น
มีเลขทูบสองอัน จากนั้นกุมารก็ได้ออกจากร่างไป
ชาวบ้านจึงรีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
เหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นในพิธีไหว้ครูหมอโนรา
มีสาวท่านหนึ่งเธอเกิดอาการประหลาด
ขณะที่กำลังทำพิธีอาการเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ขอบอกเลยนะครับว่ารับชมแล้วโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วย
สาวคนนี้เธอได้เกิดอาการประหลาด
ในขณะที่มีการทำพิธีโนราโรงครูที่บ้านของน้า
ในพื้นที่อำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่
ซึ่งเธอเล่าว่าวันนั้นมีการแก้บนครูหมอมโนรา
แต่ตัวเธอเองเพียงไปร่วมชมเฉย
จู่มือก็เย็นแล้วก็สั่น
ควบคุมตัวเองไม่ได้สักพักแล้วก็ยกมือไหว้รำเหมือนในคลิป
ตอนเธอได้เดินเข้าไปในโรงทำพิธี
ทางครูหมอก็ได้เชิญเข้าไปร่วมทำพิธี
ซึ่งเขาบอกอีกว่าเหตุการณ์แบบนี้
ก็เพิ่งเคยเกิดขึ้นกับตัวเองเป็นครั้งแรก

ครูหมอมโนราเข้ามาแฝงร่าง
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อและความศรัทธาของชาวมโนรา
ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ